มีชาวบ้านที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ เป็นผู้ชายอายุห้าสิบสองปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพัก
น้องสาวกับญาติญาติเนี่ยบอกว่าสงสัยเป็นอาถรรพ์ทางสามแพร่งที่บ้านแน่ๆนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุหลังนี้นะครับอยู่ในพื้นที่สพเมืองนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยจักรแก้วห้า
เป็นบ้านสองชั้นนะครับครึ่งปูนครึ่งไม้
ผู้ที่เสียชีวิต คือนายจันทรสุนทรวัฒน์อายุห้าสิบสองนอนเสียชีวิตอยู่ที่
ที่นอนในห้องโถงชั้นล่าง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เบื้องต้นจากการชนะสูตรของแพทย์นะครับบอกว่าเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับ ทางญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพไป ตั้งบำเพ็ญกุศลตามที่ญาติแจ้งว่าต้องการตั้งสวดศพที่วัดสว่างสันติธรรมในชุมชนดอนอุดม
อำพรอายุสี่สิบเจ็ดเป็นน้องสาวของผู้ตายแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
บอกว่าพี่ชายป่วยเป็นอำมพลึกแล้วก็มีโรครุมร้าวตั้งแต่เมื่อเจ็ดเดือนก่อน
ส่วนน้องสาวก็ซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ก็ให้ครอบครัวให้พี่ชายอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ
แต่ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วมาอยู่กันเนี่ยยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นี่นะฮะ
แล้วจุดนี้นะฮะหลังจากย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยคือพี่ชายที่พูดคุยสนุกสนาน
เป็นคุณสนุกสนานเนี่ยกลายเป็นคนซึมเศร้าไม่พูดไม่จา
แล้วก็มีแต่ป่วยแล้วก็ซุดลงซุดลงไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ทางสามแพร่ง
หรือว่าผีตายโหงหรือเปล่านะฮะอ่าภาพที่เมื่อสักครู่นี้เขาไปชี้จุดกันเนี่ย
เขาให้ดูจุดทางสามแพร่งค่ะนะครับอ่าแล้วยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ส่วนนี้คือผู้ตายนะครับนายจันทรนะฮะเมื่อสามเดือนก่อนนะครับ
อำพรบอกว่า เคยไปหาหมอที่เป็นร่างทรงที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เพื่อจะถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ชายอยู่ดีจากคนสนุกสนานร่าเริง
กลายเป็นคนซึมเศร้าแล้วก็ป่วยเอาป่วยเอามีแต่ซุดลงซุดลงนะครับ
อยากจะให้อาการดีขึ้น ร่างทรงบอกว่าที่บ้านของตัวนางอำพรเนี่ย
มันอยู่ใกล้กับทางสามแพร่ง แล้วก็มีผีตายโหงเป็นผู้ชายชื่อสมคิด
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำไม่ห่างจากบ้านของนางอำพรมากนัก
วิญญาณยังวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหน ต้องการเอาชีวิตของนายจันทร ภายในสามเดือน
เขาไปหาหมอดูที่เป็นร่างทรงไว้เมื่อสามเดือนก่อน ค่ะ แล้วนางอำพรบอกว่านี่ครบกำหนดสามเดือนจริงๆนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตตอนครบสามเดือนพอดี อยู่ดีนอนเสียชีวิตที่บ้านเลย
อยนะตรงกลางระหว่างซอยทั้งสองด้าน แล้วก็มีทางสามแพร่งอีกแบบเนี้ย
อยู่กลางระหว่างซอยสองซอยแล้วเป็นทางสามแพร่ง
แล้วประตูรั้วตรงกับประตูบ้านโอ้โหเขาบอกหลายอย่าง
เส้นทางที่ชาวบ้านกับพระสงฆ์เดินลัดผ่านแถวนี้อีก
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอันนี้มันทางผีผ่านชัด
ก็เอาไม้กับสังกษีมาปิดเอาไว้แล้วนะแต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับคนในบ้านจนได้
เป็นที่ของเฮามันว่าเนี่ย แมน ตะกี้มันบ่มีหัวเนาะสมัยตะกี้มันมีหัวมันเป็นที่ที่ว่าแบ่งแล้วเขาเจ้ายังมาจัดสรรโฉนดมั่งสมัยตะกี้ข่อยก็บ่รู้พ่อใหญ่นั่นมาอยู่ก่อนแล้วบอกฟัง มานี่ พระบ่อ้อมพุ่นเด้เขาเจ้าก็ตัดผ่านเข้าไปนี่ นางอำพรบอกว่า
แม้ว่าจะยังไม่ได้ทำบุญบ้านนะครับแต่ก็ทำพิธีแก้เคล็ดไปก่อนแล้ว
การเผาแบงค์ปลอมเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
แล้วก็ตุ๊กตาผู้หญิงที่หน้าตาสะสวยด้วยสองตัว
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายสมคิตตามที่หมอดูที่ร่างทรงบอก
ว่ามาจักรยานยนต์ล้มคว่ำตายอยู่แถวนี้แล้วจะมาเอาชีวิตพี่ชายเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพอทำพิธีอะไรเสร็จเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายสมคิดแล้วเนี่ย
คือพี่ชายไปปัสสาวะรถเจ้าที่หลังบ้านไงอันนี้นางสมคิตบอกนะ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่มีเจ้าที่เจ้าทางมาปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายก็ได้
พี่ชายก็เลยเสียชีวิตนะหลังจากล้มป่วยนะครับ
หลังจากที่นายจันทรเสียชีวิตได้หนึ่งคืนนะ นางอำพรบอกว่ามันก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้พี่ชายไปเข้าฝันหลานสาวบอกว่าอยากสูบบุหรี่
นี่ฮะ หลานสาวนี่อายุสิบเจ็ดนะครับชื่อว่าน้องอิงเป็นลูกสาวของนางอำพรเจ้าของบ้านนี่แหละ
บอกว่า ก็อยู่กับลุงเนี่ยมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับหลังจากลุงเสียชีวิตก็เสียใจมาก
เมื่อคืนนี้ลุงมาเข้าฝันบอกว่าอยากสูบบุหรี่ แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
วันนี้ก็เลยซื้อบุหรี่ไปจุดอุทิศส่วนกุศลให้กับลุง
เข้าฝันค่ะบอกว่าเดินมาบอกว่าอยากสูบบุหรี่ค่ะ ก็เลยตกใจตื่น ตอนนั้นตอนที่ฝันเหรอคะ ตอนที่ ใน ในฝันเราอยู่หน้าบ้านค่ะ ตรงหน้าบ้านแล้วก็ ลุงก็เลยเดินออกมาจากใน บ้านก็เลยบอกเราว่าอยากสูบบุหรี่ อืม ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนครับ เออเออตอนในในในฝันเรา อยู่ไหนอ่าแล้วยังไงครับ อืม
ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพนายจันทรวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็จะ ทำบุญบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่สงครานนี้จะปรับปรุงบ้านด้วย ให้ถูกหลักอะไรตามที่เขาบอกว่าจุดนั้นไม่ดีจุดนี้ไม่ดีอะไรแบบนี้